นายอารีวงอารยะรองประธานอำนวยการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้
เป็นประธานประชุมขับเคลื่อนโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ สี่สิบเอ็ด
พร้อมกล่าวว่าการดำเนินงานของโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ในอนาคต
จะร่วมกับสถาบันปนเพื่อการทำงานให้ดีมากยิ่งขึ้น
พัฒนายาวชนชุมชนให้มีการสร้างความเข้าใจในทุกมิติ
ในส่วนของการอบรมเยาวชนทางคณะกรรมการได้พิจารณาเห็นชอบร่วมกันว่า
จะเปิดรับสมัครเยาวชนเพิ่มเติมในพื้นที่ ห้า จังหวัดอันดามัน ในรูปแบบการอบรม
เพราะในแต่ละปีจะมีเยาวชนที่สนใจเข้าสมัครแต่ละรุ่นจำนวนมากถึง สามพัน คน
แต่รับได้จริงแค่ สามร้อยยี่สิบ คนเท่านั้น เพื่อเพิ่มโอกาสให้เยาวชนได้เข้ามาเป็นสมาชิกของสานใจไทยสู่ใจใต้มากขึ้น
จึงจะมีการเปิดรับสมัครปีละ หนึ่งพัน กว่าคน โดยมีสอบต.เป็นศูนย์กลางในการดูแลรับผิดชอบ
ร่วมกับกระทรวงมหาดไทย กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และกระทรวงศึกษาธิการสนับสนุนในการดำเนินการ